คุณผู้ชมครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณ
โปรดก้าวโปรดกระหม่อมพระชธานอภัยโทษและลดโทษผู้ต้องขัง
ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับซึ่งมีผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศ
จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษเกือบห้าหมื่นคน นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ที่สังคมจะต้องเปิดโอกาสให้กับบุคคลเหล่านี้ได้มีที่ยืนเพื่อไม่ให้พวกเขาหันกลับไปทำผิดซ้ำอีก
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณสุรินทิพย์ครีบเขียวครับ
เรื่องสังคมนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจกับสังคมเพราะเราทำผิดครับ
คนที่ทำผิดเขาก็ต้องย่อมประนามเราอยู่แล้วครับแต่เราทำถ้าเกิดวันหนึ่ง
เราทำสิ่งที่ดีเขาก็น่าจะให้โอกาสเราครับผม
ความผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตทำให้นายลบนามสมมุติวัย ห้าสิบสี่ ปีอดีตพนักงานบริษัท
พร้อมที่จะกลับตัวเป็นคนดีหากได้รับอิสรภาพ หลังต้องเข้ามารับโทษอยู่ในเรือนจำในข้อหาค้ายาเสพติดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ซึ่งลูกสาวคนเล็กอายุได้เพียงสามขวบเท่านั้น อีกทั้งยังไม่มีโอกาสได้ไปกราบศพพ่อเป็นครั้งสุดท้าย

ม
ไม่ติดคุกเราก็คงมีโอกาสทำศพพ่อ

เราก้าวเข้าสู่เรือนจำอะค่ะสิ่งที่พี่เป็นห่วงมากที่สุดคืออะไรอะคะ?

นางสาวมนนามสมมุติวัย สามสิบแปด ปี
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องการหาเงินเพื่อให้ลูกได้อยู่อย่างสุขสบาย
ตัดสินใจแอบขโมยของบริษัทไปขาย
สุดท้ายหนีไม่รอดถูกตำรวจจับ

เธอเข้ามาอยู่ในทันทสถานหญิงกลางเกือบสองปี

ตอนนี้นับถอยหลังรอเพียงวันที่ได้รับอิสรภาพ เขาก็ไม่ได้เลวไป
ซะทุกคนอะพี่ถ้าคนเราเขามีทางเลือกเขาก็คงไม่เลือกที่จะทำอะ ก็อยากให้มอง
ขณะที่นายอิทธิพลสายหยาดหรือบิววัยสามสิบปี
อดีตผู้ต้องขังในทันทะสถานวัยหนุ่มกลาง
เข้าออกเรือนจำมาแล้วถึงสี่ครั้ง
ในข้อหาขโมยจักรยานยนต์ลักทรัพย์และยาเสพติด

ว่าออกมาแล้วจะหางานทำและกลับตัวเป็นคนดี
แต่สุดท้ายเขาไม่ได้รับโอกาสจากสังคม
ทำให้เขารู้สึกกลัวที่ต้องออกมาเผชิญกับสังคมภายนอก
แล้วเราเป็นแค่คนคุกเราเรามองว่า

เราไม่รู้ว่าเราจะไปเริ่มต้นตรงไหนเลย
เรามองจุดไม่ถูกว่าเราไปตรงนี้

เราจะไปพูดกับเขาว่ายังไงก่อนว่า
ให้เขาช่วยผมหน่อยช่วยผมรับผมทำงานหน่อยอะไรอย่างนี้ผม

แค่คำนี้มันติดตัวผมออกมาเนี่ย

สำหรับ อิสรภาพทาง ใช้ชีวิตในสังคมในตอนนี้
ว่ามีผู้ต้องขังพ้นโทษออกไปแล้วต้องหวนกลับเข้ามาใหม่
เพราะสังคมไทยยังไม่เปิดโอกาสให้กับพวกเขา
ตัวเลขการกระทำความผิดซ้ำนะครับ
เราได้ทำการศึกษาเก็บข้อมูล
ก็พบว่าภายในสามปีเนี่ย
คนที่เราปล่อยไปในปีแรกเนี่ย
ภายในสามปีจะหวนคืนกลับมาสู่ระบบเรือนจำเนี่ย
ถึง สามสิบสาม ราย
ก็คือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสาม
ของผู้ที่พ้นโทษออกไปเนี่ย
ภายในสามปีจะกลับเข้ามาอีก
เป็นตัวเลขไม่น้อยนะครับหนึ่งในสามเนี่ย
ผมคิดว่า สังคมก็อาจจะต้องให้โอกาสเขาสักนิดนึง
เราก็ขอวิงวอนนะให้สังคมลองเปิดโอกาสให้เขาดู
โอกาสจากสังคมเป็นปัจจัยสำคัญ

ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หลังพ้นโทษได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และลดความเสี่ยงที่จะกระทำความผิดซ้ำอีก เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ สิรินทิพย์ คลีบเขียว ข่าวไทยรัฐ